อย่างที่คุณมิ้นเกริ่นไว้ครับว่า

แล้วก็ลามมาถึงเรื่องยาเสพติด

เวลานี้เราดูข่าวทีวี

มีการก่ออาชญากรรมใช้ปืน

เมื่อกี้ตอนเริ่มต้นข่าวเนี่ย

จนกระทั่งมีคนตั้งคำถาม

ประเทศไทยเนี่ยมันมีปืน

ซื้อปืนมาใช้กันง่ายอย่างนี้หรือ
มีใบอนุญาตพกปืนไปไหนมาไหน

ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็สงสัย

คนไทยกับการมีปืน

อยากจะมีปืนไว้ไปซื้อปืน

มีปืนไว้ป้องกันตัวเนี่ย

นายทะเบียนนะครับถ้าเป็น

เป็นนายทะเบียนอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ตำรวจแล้วครับ ไม่ใช่ตำรวจแล้วนะ อ่า

ไปยื่นไปยื่นขอมีอาวุธปืน
เหตุผลที่เขาจะอนุญาต

ค่อนข้างละเอียดนะครับโดย เฉพาะปัจจุบัน อ่า

ใครก็ถ้าไม่มีประวัติอาชกรรมเนี่ย
แล้วก็มีฐานะที่มั่นคงสมควร

เพราะถือว่าไม่ได้เป็นอันตรายกับใคร

ก็ไม่ยากเท่าไหร่ นะฮะ โดยเฉพาะในอดีตนะครับ ไม่ยากเท่า ไหร่

ต้องไม่เกินเท่านั้นเท่านี้
อะไรอย่างนี้ครับ แต่ที่ควบคุม ฮะ

การพกพาฉะนั้นการมีไว้ครอบครอง

มีไว้ครอบครองครอบครองคือหมาย

ไว้ป้องกันตัวเผื่อโจรขึ้นบ้าน
มีคนมาปล้นเรามีทรัพย์สินอยู่ที่บ้าน

พอไปยื่นอย่างนี้ส่วนใหญ่เขาจะ

ป สี่ เอามาคร ให้มีใบอนุญาตครอบครอง
ทีนี้ครอบครองเนี่ยก็ครอบครองไว้กับบ้าน
จะเดินทางไปไหนมาไหนพกปืนไปด้วยไม่ได้
ไม่ได้โดยหลักอันนี้เป็นเรื่องจริงในข้อเท็จจริงเป็นเรื่องค่อนข้างยาก
มีตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนนะครับมาตราแปด
ที่ต้องบอกว่าผู้ที่จะต้องการพกพาต้องได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน

เข้มฮะเข้มมากด้วยปัจจุบันนี้ก็เข้มมากแทบจะไม่ค่อยออกใบอนุญาตให้ใครเลย
ในข้อเท็จจริงนะครับ นะฮะจะน้อยมาก ฮะ
โดยเฉพาะตั้งแต่ปี สี่ห้า หรือ สี่เจ็ด ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะ ฮะ
ควบคุมนะครับให้จำกัดการอนุญาตพกพา
แล้วการอนุญาตพกพาก็เป็นการอนุญาตแบบปีต่อปีนะฮะแป๊บเดียวก็ปีหนึ่งปีหนึ่ง อ๋อ

ปีต่อปีครับถ้าต่างจังหวัดก็ผู้ว่าการจังหวัด นะฮะ
เหตุผลที่เขาอ้างเพื่อจะขออนุญาตพกพาเนี่ยคืออะไร
คือการ พกพาคือปืนเนี่ยโดยธรรมชาติของมันนะฮะมันเป็น อาวุธโดยสภาพนะฮะ
เพื่อป้องกันตัวเท่านั้นไม่ว่าจะอยู่ในมือใครนะ
ปืนมันเอาไปทำหากินอะไรไม่ได้ใช่ไหมนอกจากเป็นของโจร นะฮะอ่าฮะ
แล้วก็เอาทำอื่นไม่ได้แม้ทั้งอยู่ในมือตำรวจก็แค่ป้องกันตัวนะครับ
ไม่ใช่ว่ามีปืนแล้วไปหาอะไรยิงใครเว้นแต่ว่าไปล่าสัตว์อะไรอีกแบบหนึ่ง
นะเพราะฉะนั้นการมีปืนเนี่ยโดยหลักก็คือการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของตนเองหรือผู้อื่น เท่านั้น ครับ
ในต่างจังหวัดขออนุญาตใครเพราะที่ถามอย่างนี้มีความรู้สึกว่ามัน เอาปืนมาฆ่าแกงมายิงกันบ่อยมาก
คนบางคนมีหน้าที่ไม่ควรจะมีปืน เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาแต่ว่าก็ใช้ปืนยิงกัน

ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยผมได้ยินมาว่าแทบจะไม่ค่อยออกให้ใครเลย

เพราะฉะนั้นปืนที่นำมาใช้ในการประกอบอาชกรรมเนี่ย
แม้อันหนึ่งอาจจะเป็นปืนที่ผิดกฎหมาย
คือไม่มีใบอนุญาตในการครอบครอง

มันจะเป็นลูกซองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ปืนเถื่อนแท้เลยกับเป็นปืนที่มีทะเบียน
แต่ผู้นำมาใช้ไม่มีใบอนุญาตพกพา
ระหว่างเอามาที่เกิดเหตุนั้นก็ถือว่าผิดกฎหมายแล้ว

เพราะฉะนั้นปืนเหล่านี้ถ้าไปดูแล้วจะไม่
ปืนที่นำมาประกอบอาชญากรรมจะไม่มีใบอนุญาต

เป็นส่วนใหญ่นะผมคิดว่าร้อยละเก้าสิบเก้า ครับ ฮะ
คนขอใบอนุญาตซื้อปืนครอบครองปืน
เขาพิจารณาดูแล้วคนนี้มีหลักมีเกณฑ์มีหลักฐาน

เปลี่ยนมือไปให้ลูกไปให้หลานไปให้คนที่
ตัวเองไว้วางใจเนี่ย

แต่ก็ต้องผ่านการเห็นชอบจากนายทะเบียนนะครับ ต้องผ่านการเห็นชอบ

นายทะเบียนเขาก็ยังมีอำนาจ
ในการใช้ดุลพินิจพิจารณาอนุญาตหรือไม่อนุญาต
เอ๊ะถ้าถ้าหลักเกณฑ์มันดูก็
ต้องผ่านการไตรตรองรอบครอบ
แล้วในทางปฏิบัติจริงเป็นอย่างนั้นไหม?
ปัญหาในทางปฏิบัติจริงก็คือการพกพา
การพกพาอาวุธปืนเนี่ยนะครับ
เรียนตรงนะครับแม้ทั้งตำรวจนะครับ

ที่มีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย
ซึ่งพรบออาวุธปืนอนุญาต
ว่าไม่ต้องมีใบพกพาได้เฉพาะอยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะฮะ
ทั้งในหน้าที่ตามเวลาแล้วก็พื้นที่ที่ตัวรับผิดชอบ

แปลว่าพูดอย่างนี้แปลว่าตำรวจเนี่ย
ถ้าไม่ใช่อยู่ในปฏิบัติหน้าที่
ไม่ได้เข้าเวรไม่ได้แต่งเครื่องแบบ
กลับมาบ้านไปต่างจังหวัด

ถ้าไม่ได้อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่แล้วไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบนะฮะ

ถ้าเช่นว่าตำรวจอยู่เชียงราย แล้วมาเที่ยวกรุงเทพเนี่ย เออ เออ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
ยกเว้นเรื่องการมีใบพกพาเนี่ย
เฉพาะฆาตการนะฮะไม่ใช่เฉพาะตำรวจนะครับ
อยู่ในทั้งในแง่ของหน้าที่นะฮะ
ที่แล้วก็พื้นที่ที่ตัวรับผิดชอบ
พกไปอีกจังหวัดหนึ่งโดยที่ไม่ได้มีคำสั่งมอบหมายให้ไปติดตามคนร้ายอะไรต่าง
เหล่านี้มันจะชอบด้วยกฎหมายไหมครับ
อันนี้ตำรวจรู้หรือแกล้งไม่รู้เพราะผมเห็นตำรวจตำรวจเขาอยู่ไหนเขาก็ต้องมีปืนประจำกาย
ผมว่าส่วนใหญ่ไม่ทราบกัน ไม่ทราบกัน หรือบางคนทราบก็อาจจะก็คิดว่า
ตำรวจด้วยกันคงไม่จับกัน แต่คุณสุภาพจะสังเกตว่าเวลามีเรื่องราวยิงกัน
แม้ทั้งป้องกันตัวเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่พนักงานสวนจะต้องถามหาคือใบอนุญาตพกพา

ถูกไหมฮะ ฮะถูกไหม ฮะใบอนุญาตพกมีไหม ถ้าไม่มีก็จะถูกดำเนินคดีข้อหานี้ก่อนเลย ฮะ ฮะ อืม

แต่ว่าตำรวจเขาเขาเขาอ้างไม่ได้แล้วว่า ความเป็นตำรวจสมมุติว่าเขาอยู่เชียงรายแล้วก็มากรุงเทพเขาไปนั่งกินข้าว
อยู่ร้านที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วก็เจอ คดีต่อหน้าต่อตามีคนมาปล้นมีคนมาจี้เขาเป็นตำรวจ
แทนที่จะเอาตำรวจไว้ปรามผู้ร้ายเอาถ้าตำรวจพกปืนไม่ได้ แล้วจะทำยังไง
อันนั้นไม่ได้เหตุผลตามกฎหมายครับเหตุผลตามกฎหมายเขียนว่าอยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่
คำว่าปฏิบัติหน้าที่นั้นก็หมายความว่าทั้งมีหน้าที่ตามช่วงเวลานะฮะแล้วก็ในพื้นที่ด้วย
ตำรวจเชียงรายนะฮะมาเที่ยวห้างกรุงเทพนะฮะอย่างนี้จะมีความชอบทำตามกฎหมายใดที่จะพกปืน
อ้าวทีนี้ถามกลับไปใหม่ ประเทศไทยเนี่ย เท่าที่ประเมินเท่าที่ตัวเลขคร่าวๆตอนนี้
คนมีปืน ไว้ในครอบครอง แล้วมีใบอนุญาตพกปืนไปไหนมาไหนเนี่ย ครับ
สองตัวเลขนี้ท่านมีท่านมีข้อมูลไหม
ปืนในครอบครองเนี่ยนะฮะที่มีแบบปสี่เนี่ยเกินสิบล้านกระบอกนะฮะ
ผมว่าน่าจะสิบ สิบกว่าล้านกระบอก
คนไทยมีอยู่สมมุติประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคน มีปืน สิบ ล้านกระบอกเนี่ยถือว่ามาก หกสิบเจ็ดล้านคน
ไม่ได้คนละกระบอกนะครับบางคนสิบกระบอกยี่สิบกระบอกก็มีนะ
ไม่ได้ห้ามนะฮะในการมีปืนจำนวนปืน อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่ง

ถ้าไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นที่ก็มีประชากรเท่าเราเนี่ย
ท่านเคยศึกษาไหมว่าเขามีปืนกันมากเหมือนเราไหมบ้านเขา?
อืมผมไม่มีตัวเลขนะฮะแต่ว่าเขาไม่พกพากันง่ายแน่นอนนะฮะ
ไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายอย่างตำรวจเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในหน้าที่
เขาก็ไม่มีการพกพานะฮะปืนก็จะเป็นปืนหลวงปืนราชการ
แล้วก็เบิกใช้นะครับปืนส่วนตัวปืนส่วนตัวมันจะก่อปัญหาฮะ
ส่วนตัวคือปืนราชการคือปืนอยู่ที่สถานีตำรวจอยู่ที่หน่วยตำรวจ
เวลาปฏิบัติหน้าที่ก็มาเบิกใช้นะครับแล้วก็แต่นี่ถ้าเป็นปืนส่วนตัว
เขาก็เอาไปปฏิบัติหน้าที่แล้วเขาพ้นจากหน้าที่เขาไปไหนเขาต้องติดตัวไป
ระหว่างพกติดตัวนั้นมันจะหมิ่นเหม่ต่อความผิดกฎหมายครับ ใช่ไหมฮะ
เมื่อเราให้ใช้เอาปืนส่วนตัวมาใช้ในการปฏิบัติราชการปัญหานี้มันจะเกิดขึ้น
แล้วก็อยู่บนความความเสี่ยงที่ว่ามีเรื่องมีราวได้ตลอดเวลา
ถามว่าผิดไหมนะฮะไอ้เรื่องความเหมาะความควรที่บอกว่าฉันต้องป้องกันตัวอะไร
การมีปืนอยู่ในมือเนี่ยมันทำให้ก่ออาชญากรรมง่าย ขึ้นแน่นอน
เช่น เราขับรถไปเนี่ย ถูกต้องครับ
มีคนมาสวิสวาสปาดหน้าด่าตะโกนด่าทอกัน
ถ้าเราไม่มีปืนเนี่ยเราคิดอีกแบบนะ
แต่ถ้าเรามีปืนเนี่ยเราคิดอีกแบบนึงนะ
ก็ถูกต้องครับ ก็เหมือนวิศวกรที่บางแสน

อาจจะยอมยอมไปเขาด่านิดหน่อยรถขวางกันนิดหน่อยก็ทนทนไป
ฉะนั้นประเทศ แต่ที่สำคัญเนี่ยโทษฮะที่สำคัญเนี่ยระบบตำรวจต้องพึ่งพาได้

ถ้าไปแจ้งความแล้วตำรวจตามเรื่องให้เขาเอาคนผิดมาลงโทษ

ไม่ต้องเครียดนะฮะให้ตำรวจเป็นธุระในการจัด
ชาวบ้านส่วนหนึ่งเขาบอกว่าไปแจ้งความแล้วไม่ได้เรื่อง

ฉะนั้นเนี่ย ต้องล้างแค้นกัน

แต่ก่อนผมคนปากใต้นะแถวบ้านผมนะ
ไปแจ้งความทำไมแจ้งความตำรวจก็ไม่ดำเนินการ

ประเทศไทยควรจะรื้อระบบแบบนี้ไหมในอนาคต
มันต้องปฏิรูประบบงานรักษากฎหมายนะ

ปฏิรูประบบงานรักษากฎหมายของประเทศนะฮะ
ว่างานรักษากฎหมายไม่ใช่หมายถึงเฉพาะตำรวจนะครับ
ทุกกระทรวงทบวงกรมที่มีหน้าที่การรักษากฎหมาย
โดยเฉพาะงานสอบสวน นะครับ อืม
ทุกวันนี้ใครเห็นการกระทำผิดกฎหมาย

แจ้งแล้วเขาจะจัดการรับหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ
หรือถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ในประเทศที่มีความมั่นคง

ในเมื่อในเมื่อไม่มีใครมาจี้มาปล้นเรา
คุณว่าไปสิงคโปร์คิดอยากมีปืนไหมล่ะครับ
เขาดูแลเราไปอังกฤษรัฐดูแลเราปลอดภัย
แต่ทีนี้ที่คนต่างจังหวัดเขาจำเป็นต้องมีปืน
เพราะเขาคิดว่าเขา พึ่งใครไม่ได้

อย่างน้อยป้องกันตัวอาจจะติดคุกติดตารางว่าอีกที
ทีนี้คิดแบบนี้บางทีก็โมโหก็ล้ำเกินไปเกินเส้นเกิน
ป้องกันตัวเมาไปกินเหล้าก็มีปืน น่ากลัวไหมครับ
คนกินเหล้าก็มีปืนนะฮะ อืม
ถ้าจะแก้ปัญหาตรงให้มันตรงจุดรากเหง้าเนี่ย ท่านคิดว่าทำยังไง
ระบบการบังคับใช้กฎหมายเราต้องเข้มแข็งนะครับ

การพกพาอาวุธปืนบางคนก็โดนจับบางคนก็ไม่โดนจับ
ถ้าเป็นคนมีตังค์ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนี่จะโดนจับกันง่ายไหมครับ?

ทางตำรวจเองการพกพาอาวุธปืนของตำรวจเองก็ควรจะอยู่ในกรอบของกฎหมาย
ไม่ใช่ถือว่าเป็นตำรวจแล้วพกพาปืนกันเหมือนปัจจุบันนี้ครับ
เอาละเรื่องปืนเนี่ย ทิ้งไว้แค่นี้
ว่าเราจะปล่อยให้ประเทศนี้คนมีปืนกันมากมายแล้วมาฆ่ามาแกล้งกันเนี่ย
ต้องทบทวนไหนก็มาแล้ว
ขอถามเรื่องเดียวใช้เวลาไม่มาก
เรื่องการปฏิรูปพนักงานสอบสวน
ผมเห็นในโพสต์ของท่าน คล้ายกับว่า
ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่เหลาไปเหลาไปเป็นบ้องกัญชา
พนักงานสอบสวนแทนที่จะมีอิสระ ปลอดจากการแทรกแซงอย่างที่คาดหวังกัน
สุดท้ายขึ้นมา ก็ต้องไปขึ้นอยู่กับผู้กำกับ
สถานีตำรวจเป็นหัวหน้าเหมือนเดิม ครับครับ
ฉะนั้นระบบการแทรกแทรงผ่านมาเป็นลำดับชั้น
จากผู้บัญชาการมาถึงผู้การมาถึงภูมิกับ
ตกลงตกลงถ้าตามนี้แก้ไม่ได้
ครับไม่ได้ครับเหมือนจะเหมือนจะมีอิสระนะ

เหมือนจะมีอิสระเขาพูดว่าอย่างนู้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ่า
อะไรนะฮะเปลี่ยนเปลี่ยนคนดูสำนวนอะไรไม่ได้ต่างครับ
ระบุไว้เลยว่าภูมิกับจะไปเรียกเปลี่ยนพนักงานสอบสวนไม่ได้

เรียกสำนวนมาไม่ได้เว้นแต่มีเหตุอันควร
ไอ้ตรงนี้ป้องกันไม่ได้เหรอ?
ก็ทำให้ไม่ต้องมีเหตุนะครับก็ทำให้มันสอดคล้องกับที่ผู้กำกับเขาต้องการ
สุดท้ายขึ้นมาพนักงานสอบสวนที่ควรจะมีอิสระ

ก็ฟังให้ตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งแต่งตั้งโยกย้ายเสนอเป็นผู้นะฮะ

ฉะนั้นที่เขียนไว้สวยหรูว่า
กระบวนการสอบสวนในชั้นตำรวจ แทรกแซงไม่ได้

บอกว่าให้ต่างคนต่างมีความเห็นใช่ไหมฮะ
ภูมิกับก็จะบอกว่าคุณทำความเห็นตามที่ผมบอกแล้วกัน
แต่ก่อนเนี่ยถ้าต่างคนต่างมีความเห็นให้ผู้การตัดสิน

คือการสอบสวนปัจจุบันเนี่ยเขาจะตั้งแถวเลยนะฮะ
คือในสามคนเนี่ยมีความเห็นเหมือนกันหมดเลยทุกคน
นี่ทำให้คนที่ติดตามเรื่องนี้ใจเหี่ยวไปเยอะนะ
เพราะว่าผมเนี่ยพยายามติดตามเรื่องนี้แล้วบอกว่า
มันจะดีขึ้นแล้วนะระบบการสอบสวน
แม่มาฟังจากท่านรองนี่

พนักงานสอบสวนแย่หนักกว่าเดิมด้วยครับ

ผมเนี่ยอุตส่าห์ดีใจอะไรกันหลายเรื่องนะ
แต่ว่าพอมาฟังจากท่านแล้ว

วันนี้ต้องขอบคุณท่านที่มาเป็นแขกเชิญกับเราครับ

แล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ